มาเริ่มกันที่เรื่องราวประเด็นเป็น
เขาบอกว่าเป็นเต้าหู้ไข่ดราม่านะคุณ

ใช่เพราะว่าเรื่องนี้ในโลกโซเชียลมีเดีย
ช่วงวันสองวันนี้กลายมาเป็นกระแสค่ะ

กับกรณีที่มีคลิปปรากฏออกมาในโลกโซเชียลมีเดีย

แล้วก็ครูให้ก้มกราบเท้า
จากกรณีที่ก่อนหน้านี้เด็กไปทานอาหารของโรงเรียน

แล้วครูลองให้เด็กทานอีกครั้งหนึ่ง

ครูก็เลยต้องการที่จะให้เด็กมากราบขอขมา
แต่ว่าเรื่องนี้นะคะล่าสุดทางด้านแม่ของเด็กเอง
ก็บอกว่าไม่คิดที่จะติดใจเอาความกรณีนี้

นะคะ ถ้าคนเราแพ้มันจะต้องแพ้ตลอด ไม่ว่าจะกินกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ต้องแพ้ แต่ครูได้พิสูจน์เห็นแล้วว่าเขาไม่แพ้ คุณครูกล่าวว่าเรื่องนี้จะจบก็คือขอข
มาแล้วจบ แต่ถ้าไม่จบคุณจะพาไปตรวจเลือด เอาไหมคะ เอาไม่เอาแล้วคุณจะเอาอะไรคะ ค่ะ น้องคุณลงไป
คุณขอโทษให้เรียบร้อยแล้วก็
ลงไป อะ อะพี่เขาสั่งให้น้องเขากราบ

คลิปนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่กลายมาเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
เป็นคลิปที่มีการถ่ายนะคะเห็นภาพของคุณครูคนหนึ่งในโรงเรียนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ก็คือคุณครูชื่นกมลจรดรำกำลังบังคับให้นักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่หกเนี่ย
กราบขอขมาที่หน้าเสาธงแล้วนักเรียนเนี่ยอยู่กันหน้าเสาธงเป็นร้อยคนนะคะ
เรื่องนี้กรณีนี้ก่อนที่จะมาเป็นการปรากฏคลิปแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเด็กหญิงเอนามสมมุติเนี่ยมีอาการแพ้
หลังจากที่ทานเมนูอาหารกลางวันของโรงเรียนไปก็คือเป็นเต้าหู้ไข่อยู่ในแกงจืดค่ะ
เป็นเมนูของโรงเรียนหลังจากนั้นเนี่ยทานตอนเที่ยงช่วงบ่ายๆก็มีอาการก็คือคันบริเวณท้อง
หลังจากนั้นก็มีเม็ดขึ้นเป็นตุ่มขึ้นก็เลยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสังขะ

บอกว่า หนูบอกผู้ปกครองว่าหนูขึ้นผื่นน่าจะแพ้เต้าหู้อะค่ะ
หนูอยากให้เรื่องนี้มันจบค่ะ
อยากให้เรื่องนี้มันจบจบยังไงบ้าง
จบแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะค่ะ
ไม่ต้องบอกว่าใครผิดไม่ต้องบอกว่าใครถูกระหว่างครูหรือว่านักเรียน

คุณครูชื่นกมลจรดรำเป็นคุณครูสอนวิทยาศาสตร์
แล้วก็รับผิดชอบงานฝ่ายปกครองรวมถึงดูแลโครงการอาหารกลางวันด้วยนะคะก็
พอหลังจากทราบเรื่องแบบนี้แล้วรู้ว่าเด็กมีอาการแพ้
ก็เลยไป ตรวจสมุดที่บันทึกการให้ยาของนักเรียนค่ะเป็นยังไงเล่าให้ฟัง
ทีนี้พอคุณครูไปตรวจสอบไม่พบประวัติการแพ้ยาของเด็กหญิงเอนามสมมุติคนนี้
ก็เลยเรียกเด็กมา แล้วก็พิสูจน์โดยการให้เด็กเนี่ยลองทานเต้าหู้ไข่อีกครั้งหนึ่ง
แล้วคุณครูบอกว่าจะดูอาการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าเกิดว่าทานไปแล้วไม่เป็นอะไรอยากให้เด็กมากราบขอขมา
แล้วหลังจากที่เด็กทานไปเนี่ยก็ไม่มีอาการแพ้คือไม่มีตุ่มขึ้น
คุณครูก็เลยต้องการให้เด็กมาขอขมาเพราะว่าเหมือนกับว่านักเรียนโกหก
ทำให้อาหารกลางวันของโรงเรียนเสียหาย
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะคือมีผู้ปกครองแม่ของ น้องเนี่ย ค่ะ
ไปพูดที่โรงพยาบาลสังขะว่าเด็กมีอาการแบบนี้
เพราะว่าลงโรงเรียนนั่นเองนะคะ
ไปฟังเสียงคุณครูชื่นกมลกันค่ะ
ทีนี้ก็เอาทดสอบทีละเรื่องนะเต้าหู้ไข่ครูเล็กจะดู ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่าครูเล็กจะดูปรากฏว่า แต่ครูเล็กขออย่างเดียวนะครูเล็กไม่ว่าอะไร แต่ขออย่างเดียวว่า ถ้ามันไม่ใช่ขอให้หนูน่ะ มาก
ครูได้ไหมเพราะว่าหนูได้พูดในสิ่งที่

เขาไปที่โรงพยาบาลแล้วก็บอกว่า

ใช่แล้วแม่เขาก็บอกว่าเขาไปบอกกับคุณหมอ
เราก็บอกว่าถ้างั้นขอพิสูจน์ได้ไหมคุณแม่

แล้วก็ให้กินกินเสร็จก็นั่งอยู่กับครูตลอดน้อง

ถ้าหากว่าผู้ปกครองนักเรียนบอกว่ากินอันนั้น

แล้วถ้าไม่มีหลักฐานครูเป็นคุณครู

เป็นพี่ชายของเขาเขาก็ขึ้นมาแล้วเขาก็ขึ้นมาขังน้อง
บอกว่าในเมื่อเราผิดนะ

ทุกคนก็ให้ทุกคนปรบมือว่า
นี่คือตัวอย่างของเด็กที่ดี
กล้าเมื่อเราผิดเราต้องรับผิดชอบ

แล้วถ้าเป็นร้านอาหารใหญ่
เขาฟ้องคุณตายไหม อืม

ก็น่าจะแพ้เพราะว่าเมนูอาหารนี่แหละ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือน้องก็ไม่เคยทานเต้าหู้ไข่มาก่อนด้วย

ก็เลยเข้าใจว่าอาจจะเกิดจากการแพ้

ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ถึงการกระทำของคุณครูรายนี้นะคะ

มีการแชร์เรื่องนี้แล้วก็แสดงความคิดเห็นกัน
อย่างด้านแพทย์หญิงจิราพร

กุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่น
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี

รวมถึงโพสต์ข้อความผ่านทางเพจ

คือที่คุณหมอโอมีการโพสต์
ลักษณะคือไม่เห็นด้วยกับการกระทำของคุณครู

โดยในเพจระบุเอาไว้นะคะว่า

ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดอาการแพ้ไม่ได้

ความดันตกแล้วเป็นอันตรายถึงชีวิตได้

แทนการบังคับให้กราบ

ก็คือหมอโอบอกเรื่องของการแพ้อาหาร

ไม่ได้เกิดจากอาหารสกปรกเน่าเสีย

แปลว่าโรงเรียนจะเสื่อมเสียชื่อเสียงแต่อย่างใด
แล้วในท้ายเพจเนี่ยนะคะก็บอกเอาไว้ด้วยว่า

อันนี้เป็นสิ่งที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์

นี้มีสมาชิกคลิกไลค์กว่า สามแสนคนเลยนะคุณ
เพราะฉะนั้นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็เยอะมาก
ตั้งแคมเปญรณรงค์ขึ้นมานะคะร้องเรียนต่อคุรุสภาค่ะ
ให้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง

ทำความเข้าใจถึงอันตรายของการแพ้อาหาร
อาจจะทำให้หมดสติหรือถึงแก่ชีวิตได้
ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีผู้ที่ลงชื่อร่วมสนับสนุนแล้วกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คนที
นี่คือข้อมูลช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งแคมเปญนี้เพิ่งเปิดให้ร่วมลงชื่อเมื่อวานนี้เอง
ก็คือได้รับกระแสตอบรับนะคะพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็จากการสอบถามพูดคุยกับแม่ของเด็กหญิงเอ

บอกว่าได้ต่อว่าคุณครูไปแล้วไม่ได้ติดใจจะเอาเรื่อง
ซึ่งทางผอโรงเรียนบ้านลำหาด
มีการเรียกคุณครูไปตักเตือนแล้ว
แล้วก็เมื่อวานทางโรงเรียนก็มีการทำหนังสือรายงานสรุป

ส่งเรื่องไปยังเลขาธิการสพทเรียบร้อยแล้วด้วย
คุณแม่ก็ บอกว่ามีการชี้แจงแล้ว แล้วก็ ไม่ติดใจเอาความอะไรใช่ค่ะอืม
ค่ะทางด้านนายคำปุ่นบุญเชิญนะคะ
ทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่
การศึกษาปฐมศึกษาสุรินเขตสามเนี่ย
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยหลังจากที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
บอกว่าได้รับเรื่องแล้วแล้วก็ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียน
ไปพูดคุยกับครูผู้สอนกับทางนักเรียนด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น

ก็คือเรื่องของการให้กินเต้าหู้ซ้ำว่าแพ้หรือเปล่า
เรื่องนี้ท่านบอกว่าเป็นเรื่องสุ่มเสี่ยงมากนะ
แล้วก็ต้องให้คุณครูทำความเข้าใจเรื่องของการดูแลส่วนนี้

ส่วนอีกประเด็นนึงก็คือเรื่องที่อยู่หน้าเสาทง
คุณครูบอกว่าท่านผอบอกว่าจริงเรื่องของการอบรมสั่งสอนเนี่ย
ทำได้ถือว่าหน้าเสาทงเป็นห้องเรียนใหญ่
แต่ว่าก็ต้องดูว่าเป็นขอบเขตเรื่องอะไรด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของการดูแลดำเนินการต่อไป
ก็จะต้องส่งเรื่องให้ทางสพได้ดำเนินการต่อด้วย
ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่มีคลิปปรากฏออกมาเนี่ย

แต่ว่าแนวโน้มรู้สึกว่าจะมีกระแสที่ไม่เห็นด้วยค่อนข้างเยอะ
บอกว่าการกระทำแบบนี้หนึ่งเรื่องของการพิสูจน์เอง
โดยการที่ให้เด็กทานซ้ำอีกครั้งอันนี้คุณครูไม่ควรทำ
แต่บางกระแสก็บอกว่าจริงแล้วครูก็หวังดี
เพราะว่าหลังจากจบคลิปตอนสุดท้าย

ใช่เพราะบอกว่าการที่คุณครูให้เด็กขอโทษ
เพราะบอกว่าถ้าหากเราทำผิดเราก็ต้องขอโทษ
เพราะถ้าหากว่าโตไปแล้วไปพูดผิดแบบนี้นะคะ
ถ้าหากว่าเป็นโรงงานเป็นบริษัทเป็นห้างร้าน

คุณครูก็เลยย้ำประเด็นนี้ว่าสิ่งที่ครูทำนั้นถูกต้องแล้ว
สองแง่สองมุมนะ ค่ะก็คงจะต้องมีการรายงานอัปเดตให้ทราบกันต่อไปแล้วค่ะ ใช่ค่ะ